หมูราคาแพงแบบนี้หันไปกินอย่างอื่นดีไหม
เขาก็เลยมีการโปรโมทนี่เลยฮะ

กิโลกรัมละแค่เจ็ดสิบบาท

ดังนั้นเขาเลยมีการโปรโมทแบบนี้เลย
เนื้อจราเข้กิโลละเจ็ดสิบบาทเท่านั้นเอง
หันมาซื้อเนื้อจราเข้ไปทานเถอะ
ถูกกว่าหมูถึงสามเท่านะฮะ
แถมคุณค่าทางโภชนาการไม่เป็นรองใครนะครับ
จำหน่ายเนื้อจราเข้ลอกหนังแบบยกตัว

เป็นฟาร์มเลี้ยงและจำหน่ายเนื้อจราเข้นะครับ
ได้โพสต์ประกาศขายเนื้อจราเข้กิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท
ส่วนนี้ฮะลอกหนังยกตัวนะคุณ

เขาบอกว่าในขณะที่เนื้อหมูอย่างเนื้อหมูหมูเนื้อแดงเนี่ย

ขนาดขายที่ตลาดค้าส่งยังอยู่ที่ราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทเลย
นี่เอามาเทียบกับราคาเนื้อหมูนะฮะ
ส่วนราคาเนื้อจราเข้เจ็ดสิบบาทต่อสามสิบกิโลกรัมนะ

แล้วก็ หนึ่งร้อยห้า บาทต่อ หนึ่ง กิโลกรัมนะครับ
เฮียศักดิ์เจ้าของฟาร์มบอกว่าราคานี้เป็นราคาที่โอ้โห

แล้วก็อยากให้ทุกคนได้มากินเนื้อจอราเข้กันนะครับ
โดยเนื้อจราเข้ที่นำมาขายเอามาเฉือนเอามาหั่นแบบนี้เลยคุณ
จะเป็นเนื้อช่วงตัวและช่วงหางเท่านั้นนะครับ
ส่วนที่จะนำมาขายราคาถูกเพราะว่าปกติเนี่ย
ฟาร์มจะส่งเนื้อจราเข้ไปต่างประเทศ
ไปจีนบ้างล่ะไปไต้หวันบ้างล่ะไปฮ่องกงบ้างล่ะ
แต่ด้วยสถานการณ์โควิดสิบเก้านะครับทำให้ส่งออกไม่ได้ฮะ
ก็เลยอยากให้คนไทยได้ลิ้มลองรสเนื้อจอราเข้ดู
เยอะมากเลยแล้วแต่เลยนะฮะว่าจะผัดเผ็ด

บางทีย่างเป็นตัวแล้วก็เอามากินแต่เนื้อส่วนหาง
เขาบอกอร่อยนักแหละยังกับเนื้อไก่นะครับ
ส่วนอีกร้านหนึ่งที่จังหวัดนครปฐมคุณผู้ชม
ผมพาไปดูร้านนี้คุณผู้ชมไม่เคยเห็นแน่เลย

คุณว่าร้านที่เป็นเนื้อจราเข้มีสักกี่ร้าน

นี่ร้านนี้ที่นครปฐมนะครับชื่อว่าร้านตึกส้ม
ร้านตึกส้มอยู่ที่เลขที่ สามสิบเอ็ด หมู่เก้า
เจ้าของร้านก็คือเฮียวิชัยรุ่งทวีชัย

เลี้ยงแล้วก็ชำแหละเนื้อจราเข้มานานกว่า สามสิบ ปีครับ
มีจราเข้ซึ่งเป็นพ่อและเป็นแม่พันธุ์กว่า หนึ่งหมื่นตัว
การเลี้ยงไม่มีการใช้ยาเร่งนะไม่มีการใช้ยาเร่งในการเจริญเติบโต
ก็ใช้อาหารเป็นไก่แล้วก็ปลานะครับ
เมื่อจราเข้ครบอายุจะนำมาชำแหละ
เนื้อจะขายกิโลกรัมละสองร้อยห้าสิบบาท

เกรดพรีเมียมมันก็อาจจะแพงหน่อย
และเอามาประกอบอาหารได้หลายเมนูครับ
ตุ๋นก็ได้จะผัดจะปิ้งจะย่าง
คุณสมบัติที่แตกต่างจากเนื้อหมูทั่วไปก็คือ
จราเข้ไม่มีไขมันแล้วก็มีโปรตีนสูงนะครับ
อย่างที่ร้านตึกส้มเนี่ยมีเมนูดังก็คือ
นูก๋วยเตี๋ยวจอราเข้ตุ๋นยาจีน สี่สิบถึงห้าสิบ บาทเอง
หรือว่าจราเข้ทอดกระเทียม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ต้มแซ่บจอราเข้หนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ส่วนเมนูพิเศษนะครับอุ้งเท้าจราเข้ตุ๋นยาจีน
คุณรัชพรอยากกินไหม อืม

ทำไมทำเสียงงั้นคิดหนักอยู่เหรอฮะ
อุ้งเท้าจราเข้ตุ๋นยาจีน สองร้อยถึงห้าร้อย บาท
แล้วก็มีอีกเมนูหนึ่งคุณจุ๊จูจราเข้ตุ๋นยาจีน

จู่นะเมนูนี้ห้าร้อยบาทครับ
นอกจากนั้นนะฮะก็มีบ้องตันผัดเผ็ดขี้เมาสองร้อยบาท

ก่อนหน้านี้จะขายเนื้อจราเข้กิโลกรัมละสามร้อยบาท

หลังจากโควิดระบาดก็ลดราคามาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับ
เพื่อช่วยแบ่งเบาราคาให้กับผู้บริโภค
เนื้อจราเข้เฮียบอกว่ามีประโยชน์มาก

ว่าเมื่อมีการเจ็บไข้ได้ป่วย

ก็ถือว่าเป็นการรักษาโรคไปในตัว
เพราะว่าข้อดีของเนื้อจอราเข้ก็คือ
นะครับ ค่ะ ก็ในช่วงนี้นะครับราคาหมูมันก็สูงขึ้น
ประชาชนหลายท่านก็หันมา

เนื่องจากราคาก็ไม่แพงแล้วอย่างประโยชน์ที่ได้ก็มากกว่า
มากกว่าสัตว์หลายชนิด
การเลี้ยงจราเข้เนี่ยมันก็ไม่เหมือนสัตว์อื่น
แต่อื่นที่เราเลี้ยงเนี่ยอาจจะต้องมียาเข้ามาช่วยในการเลี้ยง
อย่างสัตว์บางชนิดก็จะต้องมีสาร เร่งเนื้อเร่งเนื้อแดงเร่งอะไรต่างๆนะ

โอ้โหนี่แหละฮะเฮียก็เชิญชวนนะมากินเนื้อจอราเข้ตุ๋นยาจีนอะไรต่างนานาได้เกาเหลา
เนื้อจราเข้น่ากินนักนะครับ
ทีนี้เราก็ไปถามอาจารย์อ๋ออาจารย์วีรชัยพุทธวงศ์อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์นะฮะ
คิดอะไรไม่ออกขอให้ถามอาจารย์ออส
อาจารย์ออสบอกถึงเรื่องของสรรพคุณต่างของเนื้อจอราเข้นะครับ
คุณค่าทางอาหารของเนื้อจราเข้เมื่อเอาไปเทียบกับเนื้อหมู
พบว่าปริมาณของโปรตีนถามว่าใกล้เคียงกับเนื้อหมูไหม

เนื้อจราเข้มีโปรตีนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า กรัมต่อเนื้อ หนึ่งร้อย กรัม
ส่วนเนื้อหมูมีโปรตีนอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดจุดสามสอง กรัมต่อเนื้อ หนึ่งร้อย กรัมนะครับ

แหมหมูก็หมูอะนะหมูก็ไขมันเยอะกว่าอยู่แล้ว
ส่วนจราเข้ไขมันอยู่ที่ประมาณ สองจุดเก้า กรัมต่อ หนึ่งร้อย กิโลกรัม
เมื่อเทียบกับหมูหมูมีไขมันอยู่ สิบสามจุดเก้า กรัมต่อร้อยกรัมนะครับ
ดูเรื่องของการให้พลังงานกันบ้างนะครับ
เนื้อจราเข้ให้พลังงานน้อยกว่าเนื้อหมูฮะ
เนื้อจราเข้ให้พลังงานที่ หนึ่งร้อยสิบ แคลอรี่ต่อ หนึ่งร้อย กิโลกรัม
ส่วนเนื้อหมูให้พลังงาน สองร้อยสี่สิบสอง กิโลแคลอรี่ต่อ หนึ่งร้อย กรัมนะครับ
ส่วนคอเลสเตอรอลนี่ซึ่งเป็นตัวที่แทรกซึมอยู่ในเส้นใยของโปรตีน

บอกว่าถ้าใครคำนึงถึงเรื่องสุขภาพ
จะพบว่าเนื้อจราเข้จะเป็นทางเลือกที่อาจจะดีกว่าเนื้อหมูแน่นอนนะครับ
เพราะเรื่องอะไรคุณคอเลสเตอรอลแล้วก็เรื่องไขมัน

โอ้โหเขาโพสต์กันอยู่ในโลกโซเชียลเชิญชวนกันใหญ่
คุณผู้ชมฮะคุณผู้ชมเคยทานไหมเนื้อจราเข้

ผมอยู่แถวร้านก๋วยเตี๋ยวเมื่อสักครู่นี้เดี๋ยวไปอุดหนุน
รีบหากินก่อนเลยคุณผู้ชมส่งมา
บางคนบอกว่าระดับความนุ่มเทียบเท่าเนื้อไก่

แต่บางท่านก็บอกเหมือนกันว่าเนี่ยเขาบอกว่าเขาทานไม่ได้มีครู
ท่านก็บอกว่าเนื้อจราเข้เป็นหนึ่งในเนื้อที่ถูกบรรยัติไว้ในพุทธศาสนาสิบอย่าง
ก็อาจจะไม่ทานอันนี้ก็แล้วแต่แต่ละคนว่ายังไงนะคะ

ไม่กล้ากินใช่ไหม เวลากินเรา ชอบนึกถึงตัวเขาอะคือนึก ภาพแบบ
นึกภาพตัวแข็งด้วยนะ